ท่านผู้ชมครับมีผู้ที่โพสต์ภาพในบ้านเอาไว้
บอกว่าขอเตือนเป็นอุทาหรณ์กันแล้วกันให้ระมัดระวังกันนะครับ
กำลังทำกับข้าวกันอยู่สามีกับภรรยา
แก๊สเนี่ยฮะเตาแก๊สเนี่ยเหมือนกับมันรั่ว
อ่าจังหวะจุดไฟอะนะระเบิดตุ้มเลยนะฮะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดนี่นะฮะ เห็นไหมครับนี่จังหวะนี้นะฮะ
คือสามีก็อยู่ที่บ้านนะครับ จังหวะนี้เห็นไหมฮะ
เขากำลังเนี่ยกำลังจุดจุดจุดจุดอยู่แต่ว่าเตาแก๊สเนี่ยจะอยู่ด้าน
โอ้โหนี่ เห็นไหมฮะ โอ้โหภรรยานี่แบบ กระเด็นเลยนะคะ
คือตู้ที่เป็นเคาน์เตอร์ครัวผมเชื่อว่าตามบ้านเรามีนะฮะ
แล้วส่วนมากเราก็จะเอาถังแก๊สเนี่ยเอาไว้ใต้ด้านในเคาน์เตอร์
มีมีฝาปิดอย่างนี้นะฮะมีประตูปิดหน้าต่างปิดอย่างนี้นะครับ
ภรรยานั่งอยู่ด้านล่างนะครับ ตัวอักษรจะบังหน่อยนะฮะ
นี่ฮะสามีก็ยืนอยู่ตรงกระทะนี่นะครับ คือทีแรกเนี่ย สามีเนี่ยบอกว่า
ทีแรกเนี่ยแก๊สมันรั่วก่อน ก่อนจะเกิดเหตุการณ์ตรงนี้นะ
ได้กลิ่นแก๊สมันรั่วแล้วล่ะ ก็พยายามเปิดประตูแก๊สด้านล่างนะ
ปิดแก๊สนะเช็คคั่วเช็ควาวต่างพยายามไล่ไล่แก๊สให้มันออกไป
ค่ะ ก็คิดว่าโอเคแน่นหนาหมดแล้วน่าจะไปหมดแล้ว
ก็ปิดบานพับของประตูด้านล่างเข้าไปถังแก๊สอยู่ด้านใน
ก็เปิดแก๊สใช้งาน แสดงว่าแก๊สที่มันรั่วมาแล้วได้กลิ่นตอนแรกอะ
มันยังไปไม่หมด ตู้มขึ้นมาเลย โอ้โหเขาบอกว่าโชคดีมาก
ที่บาดเจ็บกันเล็กน้อยเท่านั้น ตัวของฝ่ายของคุณผู้ชายสามีเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้ก็ยังต้องรักษาแผลปวดแสบปวดร้อนอยู่นะครับมีบาดแผลก็ต้องใช้ว่านหางจราเข้อะไร
ยาทาแผลสดอะไรกันก็ทากันไปอาการก็เริ่มดีขึ้นนะ
ประตูหน้าต่างในบ้านนี่ตรงนี้ก็เสียหายหมดนี้เห็นไหม โอ้โห
ยืนอยู่ตรงนั้นพอดีอะคุณเขียนมาสอนนะครับโชคดีไม่เจ็บหนักกว่านี้
ภรรยาก็เจ็บเล็กน้อยนะครับเหตุการณ์นี้ก็เลยเอาคลิปจากกล้องวงจรปิดในบ้านเนี่ย
แล้วก็ภาพต่างมาโพสต์เอาไว้เพื่อให้เป็นอุทาหรณ์ ค่ะ
บ้านเป็นถังแก๊สแต่เป็นครัวโล่ง ค่ะ
เวลามีกลิ่นมันยังไล่ไล่ไล่แก๊สง่ายหน่อยแต่เนี่ยเขาปิดประตูบานพับเข้าไปปึ้งเนี่ย
แก๊สที่มันรั่วตอนแรกแล้วพยายามดูว่าเอ๊ะคั่วไหนวาวไหนมันแน่นดีแล้วนี่นะ
โอ้โหโชคดีภรรยานั่งอยู่ไกลหน่อย น่าตกใจจริงจริงเนอะ
ตอนนี้เนี่ยที่บ้านหลังนี้บอกว่าเลิกใช้แล้วเตาแก๊ส

นี่นะฮะโอ้โหนี่เห็นไหมหน้าต่างนี่หลุดเลยนะ
โอ้โห เห็นแล้วน่ากลัวนะ ค่ะก็ต้องเตือนกันเนอะ
นี่เนี่ยปกติเราก็จะเพื่อความสวยงามนะ
ก็จะยัดไว้ด้านใน นะ ก็เป็นบิวต์อินแล้วก็มีบานพับก็ปิดเข้าไปหน่อย
แต่บางทีพอมันรั่วอะไรขึ้นมาเนี่ยเรามองไม่เห็น หรือไม่ได้กลิ่นมัน ใช่
โอ้โหเห็นแล้วน่ากลัวจริง ไปตรวจสอบกันหน่อยนะฮะ ครับค่ะ นะคะ